ถ้าคลิปของเขาเนี่ยได้ยอดไลค์เกินหมื่น

เพราะว่าหลังจากที่เขาทำคลิปแล้วเขาไปหาไส้เดือนมากินแบบนี้
ทำเป็นยำไส้เดือนกินพร้อมกับเพื่อนนะฮะ
หลายคนที่เข้าไปติดตามชมดูก็บอกว่าโอ้โห มันกินได้เหรอมันแหวะเหลือเกิน
หยียีรสชาติเป็นยังไงนะฮะแล้วเราก็เห็นนะว่าเพื่อนของเขาบางคนเนี่ยก็มีทั้งกล้ากิน
แล้วบางคนกินไปแล้วถึงขนาดสายหัวแล้วบางคนก็ต้องแหวะออกมาด้วยนะครับ
กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลล่ะครับเพราะว่าความคิดเห็นแตกนะ
คนที่เข้าไปดูบอกว่าเฮ้ย มันอาจจะกินไม่ได้นะมันสกปรกหรือเปล่ามันมีเชื้อโรคหรือเปล่า
แต่บางคนก็บอกโอ้คนโบร่ำโบราณเขากินเป็นยากันมันมีสรรพคุณเป็นยาด้วย
ดังนั้นเรื่องนี้เราขยายประเด็นกันต่อนะฮะจะได้พูดคุยกับรองอธิบดีกรมอนามัย
ในเรื่องของการกินไส้เดือนนี่แหละครับสวัสดีท่านรองครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ท่านรองฮะคนในโลกโซเชียลมีความคิดเห็นแตกนะฮะทั้งกินได้บางคนบอกอีแหวะกินไม่ได้
ท่านรองให้ความกระจ่างในเรื่องของการกินไส้เดือนสดแบบนี้หน่อยฮะ
ของสดแล้วทีนี้เราก็รับรู้กันเป็นอย่างดีนะครับว่าลักษณะของไส้เดือนเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนนะแล้วก็เขาหากินกันยังไงนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยในส่วนของไส้เดือนเองเนี่ยเขาหาอยู่หากินกัน
ก็คือบรรดาซากพืชซากสัตว์ต่างๆที่อยู่ในดินทั้งหลายนะครับเขาจะทำหน้าที่ย่อยพวกเซลลูโลสต่างๆหรือว่าสารอาหาร
ตัวฉะนั้นแม้ว่าเราบอกว่าเราเอาไส้เดือนเหล่านั้นเองเนี่ยมาทำความสะอาด

อะไรต่างๆเพื่อรสชาติอะไรต่างๆพวกนี้

ความสะอาดสะอ้านหรือว่า

ลักษณะของการที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมัน
มันหมดสภาพไปในเรื่องของการที่ทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเรา
โดยเฉพาะเชื้อประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นไข่พยาธิ
หรือว่าในส่วนของเชื้อโรคต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ย
จากไหมมาจากอะไรต่างที่เรามาต้ม
ลักษณะของพวกไขมันพวกโปรตีน
อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนั้นมันมันยังน่าที่จะทานมากกว่า
ครับในการที่จะ ข่มใจในการที่จะทาน
ยกเว้นว่าเออในกรณีของบางทีนะณขณะนี้เอง
ในโบราณเองที่อาจจะมีลักษณะของการที่ก็จะบอกว่าเออบรรดาพวกดองเหล้าต่าง
แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นค่อนข้างจะสูงหรือว่าตัวองค์ประกอบต่างๆที่มันทำให้เกิดการหมักการดองอะไร
ต่างๆพวกนั้นตรงนั้นเหล่าซึ่งเป็นความเชื่อในอีกส่วนหนึ่งว่าอาจจะเป็น พวกอายุยาอายุวัฒนะหรือ อะไรต่างครับอือฮึ
แต่โดยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ amino acid ชนิดหนึ่งนะก็คื
ก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะแต่ครับ
ไม่น่าที่จะเอามาทานเป็นลักษณะเป็นลักษณะการทานเป็นอาหารในชีวิตประจำวัน
มีอีกวิธีหนึ่งผมเห็นโอ้โหหลายประเทศเขาใช้วิธีการตากแห้ง
บอกว่าเป็นยากระสายแก้ร้อนในกระหายน้ำ
ระงับความร้อนแก้ปวดกระดูกอะไรเหล่านี้
ตามแบบว่าสรรพคุณยาแผนโบราณเลย
อันนี้มีงานวิจัยอะไรรองรับอะไรไหมฮะท่านรอง
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณ
ในการที่จะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่พูดง่ายก็คือ ครับ
มันก็อาจจะมีสารบางอย่างที่จะมีมีส่วนสำคัญนะครับ
ในการที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นในส่วนของร่างกายของเราได้ใน ระดับหนึ่งครับ
นั่นมันหมายความว่าเอาไว้สำหรับเรื่องของการ ทาน
ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นที่เราคิดว่าเราอยากจะได้สรรพคุณเขา
แต่คงไม่ใช่เป็นลักษณะของที่จะเอามา ทานเป็นอาหารในชีวิตประจำวัน
ท่านรองฮะท้ายตรงนี้อยากจะฝากอะไรถึงประชาชน
ที่อาจจะแบบว่าโอ้โหชอบเปิดพิษดารชอบกินของแปลกหรือว่าชอบท้าประลองชอบท้าดวนกันแบบนี้ฮะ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
จะมาเอาประเภทความแปลกใหม่ใหญ่ดังหรืออะไรต่างๆพวกนี้มากจนเกินไปนะครับ

ขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมอนามัยด้วยนะครับ